คิดสิคิดสิคาปู ชิโน่ ปูชิ โน่

โรบัสต้า
อะไรดีนะมอคค่าซุปเปอริกาคิดนาน

สองปล่อยผ่าน ให้จบเพลงเลย

ก็เบรกหน่อยสิจะได้เข้าข่าวพี่หญิงลี
คุณผู้ชมค่ะนี่อัปเดตข่าวกันหน่อยนะ
อย่างที่รู้กันธุรกิจเขาเป็นนักธุรกิจนะจ๊ะ
พี่หญิงลีแกน่ารักนะแกทำธุรกิจมา
แล้วคือแบบให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยเครือญาติเนี่ย

ตอนนี้เห็นบอกเลยขยับขยายแล้วจ้ะ
สระว่ายน้ำอันนี้อันเก่านะทำให้มันใหญ่กว่าเดิม
พี่หญิงลีในฐานะเจ้าของธุรกิจท่านหนึ่งบอกว่าดีใจแล้วก็มีความสุขนะ

เอาจริงพี่หญิงลีแกก็ไม่ได้เคยมีประสบการณ์

พี่หญิงลีตอบแบบขำนะจ๊ะ
ยังหรอกจ้าแต่ทำไปเป็นเพราะความชอบ

พาลูกหลานมาเล่นแล้วมากันทั้งครอบครัว
มันมีความสุขเนอะถึงเราจะเป็นเจ้าของมือใหม่ก็จริง
แต่ดูแบบนี้สบายตาสบายใจ
หญิงคิดว่ายังไม่คืนทุนหรอกค่ะ
บาทแม่ คืนทุนค่าคอรีนหรือเปล่านั่น

แล้วคนคนไม่ไปเล่น คนก็มาเบียดกันเล่นบ่อเด็ก
เพิ่มขึ้นแล้วก็ให้บ่อที่ลึกเนี่ยตื้นขึ้น
แล้วก็แคบลงก็คือคนก็เต้นเต็มสระเลยตอนนี้
เปิดมาใหม่แล้วลงตัวแล้วก็ทำร่มในน้ำทำน้ำตกน้ำผู้
มันทำให้หญิงลีรู้สึกโอ้มีความสุขหลาย
โอ้มีความสุขหลาย

มาเที่ยวกันเป็นแบบครอบครัวเราในฐานะเจ้าของ

ขอให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จปังยิ่งขึ้นไป